เออทำไมอยู่ๆเวียนหัวเลย
กินน่ากลัว
หลังจากนี้แปรลูกสรุปแล้วผมจะขอบคุณค่ะคุณคุณคุณฉันที่แค้นหนองหาคุณแค้นลหาวที่เกี่ยวของผมและหาคุณเขาที่สุดท้ายจะรับรับลัดได้